พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ทรงเป็นแบบอย่างด้านการกีฬาหลายประเภทนะคะ

จากพระองค์ทรงเป็นนักกีฬาแล้วนะคะ
พระองค์ยังได้ทรงส่งเสริมกีฬาฟุตบอลสู่ระดับสากลอีกด้วย

ทรงเป็นแบบอย่างในการพัฒนาด้านการกีฬา
เล่นกีฬาหลายชนิดด้วยพระวิริยอุตสาหะในการทรงฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ
และด้วยพระปรีชาสามารถที่เป็นเลิศเช่นเดียวกับกีฬาฟุตบอล
พระองค์ทรงสนพระราชหารือไทยในกีฬาชนิดนี้ตั้งแต่ยังทรงพระเยา
จากพระราชประวัติที่ได้รับการบันทึก
พระองค์ทรงเริ่มเล่นกีฬาฟุตบอลตั้งแต่ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าถึงสิบ พรรษา
โดยมีพลตรีสำเริงชัยยงปรมาจารย์ฟุตบอลเมืองไทยในยุคนั้นเป็นผู้ถวายการฝึกสอน
ซึ่งตำแหน่งแรกที่ทรงเล่นคือตำแหน่งกองหน้า
ด้วยพระปริชาสามารถด้านการกีฬาของพระองค์ที่โดดเด่นกว่าเพื่อนๆนักฟุตบอลในวัยเดียวกัน
ทำให้พระองค์ทรงได้รับเลือกเป็นตัวแทนแข่งขันฟุตบอลประเพณีระหว่างโรงเรียนจิตรลดาและโรงเรียนปานพันธ์
ก่อนที่จะทรงนำทีมโรงเรียนจิตรดาคว้าถ้วยรางวัลมาครอง
กระทั่งถึงช่วงเวลาทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนเตรียมทหาร
ก่อนที่จะเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนในร้อยดันทรูนประเทศออสเตรเลีย
พระองค์ทรงเป็นนักฟุตบอลของกองร้อย
ซึ่งเป็นการแข่งขันภายในโรงเรียนเตรียมทหาร
และสามารถคว้าถ้วยรางวัลซอฟฟรีนของสมเด็จพระราชินีนาฏเวลิซาเบธมาครองได้สำเร็จ
จากนั้นพระองค์ทรงเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนในร้อยดันทรูน
และทรงมีส่วนช่วยให้โรงเรียนในร้อยดันทรูนได้ครองถ้วยชนะเลิศถึงสามสมัยซ้อน
ตำแหน่งที่ทรงเล่นในขณะนั้นคือตำแหน่งกองหน้า
และทำประตูได้มากเป็นประวัติการ
ก่อนที่ในปีถัดมาจะทรงเปลี่ยนตำแหน่งเป็นกองหลัง
และปรับมาอยู่ในตำแหน่งแบ็คซ้ายและแบ็คขวา
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่พระองค์ทำได้ดีที่สุด
ในร้อยดันทูลเนี่ยแทบไม่เคยประสบความสำเร็จ
เกี่ยวกับเรื่องการชนะเลิศของฟุตบอลอุดมศึกษา ของประเทศออสเตรเลีย
พระองค์ท่านก็ร่วมอยู่ด้วยในการเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับ
ได้ชนะเลิศถึงสามปีซ้อน
ครับอาจารย์บอกว่าปีแรกๆเนี่ยอาจารย์จำเริญกล่าวว่า
ปีแรกพระองค์ท่านเนี่ยเล่นตำแหน่งกองหน้า

เพราะว่าทำประตูเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของทีม
จนมาปีสองปีสามเนี่ยพระองค์ก็เปลี่ยนตำแหน่งเล่นนะคะ
โดยโค้ชของทีมก็ให้มาเล่นเป็นกองกลางบ้าง
แต่ที่ ที่เด่นชัดเลยจะให้มาเล่นเป็นกองหลัง
ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาอย่างที่ผมเรียน
พระองค์ท่านจะถนัดกับตำแหน่งแนวหลัง
ในการเล่นฟุตบอล ต่อๆมานะครับ
พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาก็ยังทรงเล่นฟุตบอล
ข้าราชบริพาณทหารตำรวจและประชาชน

ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
จนมีบันทึกไว้ในราชกิจจานุเบกษา
ถึงพระนามแฝงที่สื่อมวลชน

เจ้าฟ้าดาราลูกหนังของปวงชนชาวไทย
ซึ่งถึงแม้ว่าพระองค์จะมีพระปริชาสามารถ
แต่ไม่ทรงถือพระองค์และไม่ทรงปรารถนา

พระองค์ทรงมีความสามารถที่เหนือกว่านักฟุตบอลคนอื่น

พระองค์ยังโปรดการทอดพระเนธการแข่งขันฟุตบอล
และยังพระราชทานถ้วยรางวัลกีฬาฟุตบอล

อีกทั้งยังทรงเล่นและทรงวางแผนการเล่น
พระราชทานแก่ทีมเสนาธิการทหารบก

ซึ่งเป็นฟุตบอลที่นำรายได้สมทบทุน
จังหวัดและองค์กรสาธารณประโยชน์ทั่วประเทศ
เพียงเท่านั้นพระองค์ยังทรงส่งเสริมฟุตบอลไทย
หลังจากที่พลตรีสำเริงชายง

ภายในบริเวณพระราชวังสนามจันทร์
เพื่อเป็นอนุสรสำหรับบุคคลรุ่นหลัง
และให้กีฬาฟุตบอลเป็นแบบอย่างที่ดี
สู่การสร้างนักฟุตบอลยุคใหม่ตลอดมา

ต้องเรียนว่าพลตรีสำเริงชัยยง

จึงทำให้สมาคมประวัติศาสตร์อุบลแห่งประเทศไทย
ได้จัดแสดงพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยาม

ซึ่งพระตำหนักทับแก้วเป็นที่เกิดของฟุตบอล

นี่นะครับนี่คือตำนานคือประวัติศาสตร์
ที่พระองค์ได้ส่งเสริมในทางอ้อม

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบันเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าคน
หลวงราชการที่สิบทรงเป็นแบบอย่าง

ที่ประชาชนชาวไทยยกย่องและยึดถือเป็นแบบอย่าง
นับเป็นความปลื้มปิติและความภาคภูมิใจ

มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปริชาสามารถทางการกีฬา
และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทย
จนเป็นกีฬาที่ชื่นชอบของชาวไทยทุกยุคทุกสมัยในปัจจุบัน